ที่จะส่งดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ

ยุวชนและเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย

ที่ศูนย์กีฬาโรงเรียนฤทยาวรรณลัย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึง สาม ตุลาคมนี้นะครับ
มีนักมวยสากลระดับยุวชนและเยาวชน
เข้าร่วมแข่งขันจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบ คนจากทั่วประเทศ
วัตถุประสงค์ต้องการพัฒนาวงการมวยสากลในระดับเยาวชน
เพื่อเฟ้นหาดาวรุ่งดวงใหม่เข้าสู่ทีมชาติไทย
ในการเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันยุทธโอลิมปิก สองพันยี่สิบสอง ที่เซเนกัล
ส่วนความเคลื่อนไหวของนักชกไทยในซีเกมสองพันสิบเก้าที่ฟิลิปปินส์
นะครับนายกสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยยอมรับว่าจะให้โอกาสดาวรุ่งมากขึ้นในซีเกมครั้งนี้
ซึ่งนักกีฬาส่วนใหญ่อายุยังน้อยเพียง สิบเก้า ปีเศษเท่านั้น
แต่ฝีมือไม่ธรรมดานะครับขาดเพียงแค่เรื่องของประสบการณ์
จุดนี้ทางสมาคมต้องการที่จะพัฒนานักชกหน้าใหม่เพื่อต่อยอดไปถึงโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
โดยในซีเกมนะครับไทยจะส่งแข่ง สิบ รุ่น แบ่งเป็นชาย หก รุ่นและหญิง สี่ รุ่น

ซึ่งก็มี สอง นักชกตัวเก่านะครับอย่างชัดชัยเดชาบุตรดี
และวุฒิชัยมาสุกเป็นตัวความหวังในรุ่น ห้าสิบหก และ หกสิบเก้า กิโลกรัม
จากนี้นายพิชัยยังพูดถึงแผนการเตรียมตัวของนักชกไทย
ในการคัดเลือกไปโอลิมปิกนะครับว่าจะขอเวลาอีกสองเดือน
น่าจะมีความชัดเจนสำหรับการวางตัวนักกีฬา
ซึ่งยังให้โอกาสนักมวยรุ่นพี่รวมถึงนักมวยไทยที่ฝีมือดี
หันมาชกมวยสากลรวมทั้งนักชกดาวรุ่งในระดับเยาวชนนะครับ
ซึ่งการแข่งขันชิงตัวโอลิปิกจะมีขึ้นสนามแรก

สนาม สอง เดือนพฤษภาคมที่ฝรั่งเศสนะครับ ข่าวกีฬาวันนี้จะลากันไปด้วยการแข่งขันจักรยานโปโล ซึ่งเป็นกีฬาแนวใหม่นะครับจัดขึ้นที่กรุงเคียฟของประเทศยูเครน